เรื่องนี้มันเคยมีกรณีกรณีที่นักศึกษาชายไปหาเพื่อนที่คอนโด
แล้วก็โดนคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
เป็นผู้จัดการคอนโดขอตรวจค้นอาวุธปืน
นี่ขนาดเปิดให้ดูไม่มีอาวุธปืนนะ
ปรากฏว่านักศึกษาถูกทำร้ายร่างกาย

เรื่องนี้คุณผู้ชมท้ายที่สุดจบลงด้วยดีนะคะ
เพราะว่าจับมือขอโทษกันแล้ว

นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่หนึ่งกันยายน

ก็คือในอาร์ตอายุ ยี่สิบห้า ปี หรือว่านายณนัชวัฒน์หัตถกิจ
ส่วนคนที่นอนอยู่กับพื้นโดนซ้อมน่ะคือนายตะ
นายตั๊กกิติพัฒน์เปียรักษาอายุ ยี่สิบสาม ปี
สภาพในตะดูสิคะเห็นไหม
ยังมีผ้าก๊อสปิดอยู่บนใบหน้าอยู่เลย
คือหน้าปูดบวมตาซ้ายก็มีเลือดคั่ง
ใต้ตาขวาช้ำใต้ตาแตกเย็บหกเข็ม
ได้รับการกระทบกระเทือนแล้วก็ตามร่างกายมีร่องรอย

เขาบอกว่าผมกับนายอาร์ตขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเพื่อนที่คอนโด
จะไปถามเรื่องเรียนเพราะว่ายังมีเรื่องเกี่ยวกับการเรียน
ยังไม่เข้าใจพอคุยกับเพื่อนเสร็จกำลังจะกลับเท่านั้นแหละ
เจอผู้ชายสองคนที่หน้าลิฟท์ชั้นเก้าเดินมาแล้วบอกว่า
เป็นตำรวจกับเป็นผู้จัดการคอนโด
แล้วหาว่าตะกับอาร์ตเนี่ยพกปืนมา
เอาทำไงอะตากับอาร์ตก็เปิดให้ดูเลย
เนี่ยเห็นไหมที่เหน็บที่เอวเนี่ยมันไม่มีอาวุธอะไร
แต่คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจกับผู้จัดการคอนโดเนี่ยไม่ฟัง
หลังจากนั้นค่ะก็ทำให้คนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ย
เอาปืนออกมาขึ้นลำด้วยนะแล้วก็ขู่
ไม่ให้ในอาร์ตมาช่วยในตะ
เพราะว่าตอนนั้นในต้ากำลังโดนคนที่เป็นผู้จัดการคอนโด
เตะทั้งต่อยตกบันไดไปเป็นสิบกว่าขั้น
เดี๋ยวฟังเสียงของในตะคนเจ็บหน่อยค่ะ
เขาก็เดินขึ้นมาสองคนแล้วก็เดินถือปืนมา
ขึ้นขึ้นขึ้นลำมาเลยแล้วก็เดินขึ้นมาจี้ผม
บอกเฮ้ยมึงพกอาวุธเหรอผมก็เปิดชายเสื้อกับเพื่อนผมอะ
บอกผมไม่มีอะไรเลยผมมาตัวเปล่าครับ
ผมมาแค่หาน้องผม เขาก็ไม่ฟัง
เขาก็เอาปืนใส่อีกมือนึงแล้วเขาก็ต่อย
ต่อยผมล้มเสร็จปุ๊บเขาเตะซ้ำเลยเตะหน้า
ผมลุกขึ้นมาผมจะกันใช่ไหมครับเขาก็ล็อกคอผมสะบัด
ผมล่วงบันไดตกมาประมาณสิบกว่าคันนะครับ

ปรากฏว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจกับผู้จัดการคอนโด
ก็ให้ตังค์มาห้าร้อยแล้วก็บอกว่าเอานี้เป็นค่ายาไปหาหมอ
ฝ่ายคนเจ็บตอนแรกก็จะไม่รับเงินแต่ก็โดนขู่อีกนะ
ว่าจะรับตังค์หรือจะโดนกระทืบอีก
ทีนี้ตอนที่ออกมาเนี่ยสภาพเขาก็เลือดอาบหน้าค่ะ
ก็เลยต้องไปแจ้งความที่สพรัฐนาธิเบส
แล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
อาร์ตที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นผมจะไปช่วยเพื่อน
แต่ถูกคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจขู่ผม

สิ่งที่ทำได้คือหยิบมือถือมาถ่ายคลิปไว้
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตอนต้นข่าวที่เราเล่าไป
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปลงพื้นที่
แล้วก็ไปเจอดาบตำรวจชูเกียรติเจริญทง
ซึ่งเป็นอดีตตำรวจที่ลาออกจากราชการมาเป็นสิบปี
แล้วก็เป็นผู้จัดการคอนโดแห่งนี้
อีกคนนึงที่เจอเนี่ยก็คือนายวราวุฒิสัตยาลักษณ์
ซึ่งเป็นหัวหน้ารอปภที่ทำร้ายในตะ
คุณผู้ชมคะดาบตำรวจชูเกียรติบอกว่าวันเกิดเหตุนะนะ
ตะกับอาร์ตเนี่ยเขาคงมีเรื่องกับคู่อริหลังคอนโดมาก่อน
นี่นี่อันนี้คือดาบตำรวจชูเกียรตินะคะ
แล้วชาวบ้านที่เขาขายของอยู่ข้างล่างเนี่ย
มาบอกดาบตำรวจชูเกียจว่ามีคนตีกันแล้วก็วิ่งเข้ามา
ทีนี้เห็นเด็กสองคนตอนที่เข้ามานักศึกษาสองคนเนี่ยนะ
คือทำท่าเหมือนกับจับที่เอวไม่รู้ว่ามีอาวุธปืนหรือเปล่าไง
ผมก็ต้องดูแลความปลอดภัยให้กับลูกบ้านสิ
ผมก็เลยตามหัวหน้ารอปภขึ้นไปตรวจสอบ
พอขึ้นไปถึงชั้นเก้าก็เจอนักศึกษาทั้งสองคนอยู่หน้าลิฟต์
ผมก็ขอดูบัตรประชาชนเอาอาร์ตเขาก็หยิบให้ผมดูนะ
แต่ว่าตะเนี่ยพูดจาไม่ดีไม่ให้ดูบัตร

แล้วในตะเนี่ยมีการท้าหัวหน้ารอปภที่ขึ้นมาพร้อมกับผมเนี่ย

แล้วเหตุการณ์มันเหมือนกับที่เป็นอยู่ในคลิปเลย
เอาฟังเสียงดาบตำรวจชูเกียรติที่เป็นผู้จัดการคอนโดค่ะ
เขาไม่รู้ไล่ตีกันมาไง

เสร็จแล้วพี่ก็เป็นผู้จัดการ
พี่ก็ต้องดูแลตึกอาคารของผม

พี่ก็ขึ้นตามไปกับรอปภหัวหน้ารอปภ.
เสร็จแล้วก็ไปมีเรื่องกันที่ชั้นเก้าก็ชกกัน
พี่เป็นตำรวจพี่ก็พกปืนอยู่แล้ว
แต่พี่พกพลาสติกวันนั้นน่ะพี่ไม่ได้พกปืนจริง

เพราะว่าคิดว่าน้องเขาขึ้นมาเขาไล่ตีขึ้นมาแล้ว
แต่ณวันนั้นเหมือนเป็นการท้าตัวต่อตัว

เราก็เลยต่อสู้ตามตามคลิปแล้วเขาสู้ไม่ได้ ก็
เขาถามนั้นแต่เขาสู้ไม่ได้ก็ลงคลิปลงอะไรไป
ก็เดี๋ยวนี้เข้าใจกันแล้วเราเข้าใจกัน อืม
เข้าใจผิดแต่ก็ซ้อมเขาสักปางตายตกบันไดสักขนาดนั้นนะ
ทำไมไม่ถามไม่ถ่ายปืนก็ไม่เห็นว่าเขาพกนี่
เออก็นี่ไงคือเขาบอกว่ามีปากเสียงกัน
เพราะว่าฝ่ายในตะเนี่ยไปท้ารอปภต่อยตัวต่อตัวก็เลยกลายมาเป็นประเด็น
เพราะฉะนั้นได้ฟังเสียงทั้งผู้จัดการคอนโดทั้งหัวหน้ารอปภไปแล้ว
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมจบลงด้วยดีนะ
คือเขาไปไกล่เกลี่ยกันที่สพรัฐนาธิเบศ
แล้วทางคอนโดเนี่ยก็มอบเงินค่าทำขวัญค่ารักษาพยาบาลให้กับนายตะสองหมื่นบาท
บอกว่าขอโทษขอโพยอ่าเนี่ยค่ะตอนที่มอบเงินให้นะคะ
แล้วก็ด้านพันตำรวจโทเฉลิมพล จูมปูอารองผู้กำกับการสอบสวนสภ.รัตนาธิเบศ
บอกว่าแม้ว่าจะยอมความกันแล้วก็ตาม
แต่ยังไงต้องดำเนินคดีกับหัวหน้ารอปภคนนี้ค่ะ
คนที่จับมือเนี่ยต้องโดนเพราะว่าข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ตะดูสิใต้ตายังม่วงอยู่เลยนะคะ
ส่วนปืนที่เมื่อกี้ทางด้านผู้จัดการคอนโดบอกว่าเป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกของปลอมอันนี้คือตรวจสอบแล้วเป็นบีบีกัน
เจ้าตัวเขาอ้างไว้พกเพื่อยิงไล่นกในคอนโดเท่านั้น
อันนี้แหละอันนี้นี่แหละ
เด็กที่เขาแต่งตัวแบบนี้จะเหมือนเป็นช่างกล
แต่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะไปเป็นคนตีกันเสมอไปนะ

มีอาวุธอยู่ในมือด้วยแหละนะคะ